สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ฝนที่ตกมาในช่วงนี้อาจจะสามารถบรรเทาภัยแล้งได้บ้างเล็กน้อยนะคะ
แต่ก็ยังไม่ใช่ฝนที่ตกตามฤดูกาลนะคะเพราะฉะนั้นเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร

เพราะว่าสัปดาห์หน้าฝนจะทิ้งช่วงอีกค่ะ
ต้องระวังอะไรกันบ้างเราไปตรวจสอบกันค่ะ

ต้องระวังอากาศร้อนในตอนกลางวัน

เกษตรกรควรลดอุณหภูมิในโรงเรือนค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานนะคะอากาศร้อนในตอนกลางวัน
ระวังอันตรายจากอัคคีภัยนะคะอย่าลืมค่ะ
คล้ายคลึงกันกับภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
ที่เกษตรกรควรลดอุณหภูมิในโรงเรือนนะคะ

ส่วนภาคใต้มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน

เกษตรกรควรให้น้ำพืชอย่างเหมาะสมค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกปากดูด
ทะเลเรียบนะคะคลื่นสงบเลยค่ะ

ในช่วงนี้ต้องระวังการใช้น้ำนิดนึงนะคะ

เพราะฉะนั้นเดือนนี้และเดือนหน้า
ถือว่าเป็นเดือนแห่งความร้อนของประเทศไทยเลยก็ได้นะคะ
ส่วนปลายเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มมีฝนตกแล้ว
ซึ่งฝนอันนั้นนะคะจะเป็นฝนตามฤดูกาล
เพราะฉะนั้นระวังสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้